ท่านผู้ชมครับมีเหตุแผ่นคอนกรีตที่ใช้ปิดอุโมง
ซึ่งเป็นท่อประปาบนถนนแจ้งวัฒนะซุดตัว
แล้วหลุมข้างล่างเนี่ยลึกสี่เมตรโอ้โหท่านผู้ชมดูเนี่ย
เมื่อคืนสองทุ่มพี่แกรปไบท์ปึ๊กลงไปเลย
นี่ต้องยกจักรยานยนต์ขึ้นมาเนี่ยค่ะสี่เมตรนะ
เนี่ยฮะ บาดเจ็บ สองทุ่มเมื่อคืน โอ้โห คือไม่รู้จะว่ายังไง
จริงเนี่ยคืออึ้งอยู่ไม่รู้จะพูดว่ายังไงโอ้โห
ถ้าเป็นรถยนต์รถใหญ่ก็อาจจะพอคล่อมอะไรพวกนี้
จักรยานยนต์นี่ล่วงลงไปเลยฮะ ตกลงไปเลยอะ
สองทุ่มเมื่อคืนนะครับทุกผู้ชมครับ เป็นบริเวณถนนแจ้งวัฒนะ
ปากทางเข้าคอนโดมิเนียมเมืองทองธานีนะฮะ
จักรยานยนต์คันหนึ่งตกลงไป เขาก็ต้องมาช่วยกันนะฮะ
ในการที่จะยกขึ้นมาทั้งคนทั้งรถนะฮะ
ที่เกิดเหตุนะครับแผ่นคอนกรีตที่เขาปิดเอาไว้แล้วมันก็ซุดตัวไปเนี่ย
มันมีความกว้างประมาณหนึ่งเมตรยาวหกเมตรนะก้นอุโมงเนี่ยลึกสี่เมตร
คือแผ่นเนี่ยมันตกลงไปข้างล่างแหละแต่ว่าปลายข้างมันก็กระดกสูงขึ้นมา
วิ่งท่าน้ำนนเมืองทองธานีจอดคล่อมแผ่นคอนกรีตอยู่นะฮะ
รถสองแถวคันนี้ฮะ สองแถวไม่ตกฮะคือคันมันใหญ่กว่าปากหลุมไง
ได้รับบาดเจ็บนะครับ แถวปากก็มี รอยแบบเลือดไหลเนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนสองทุ่ม จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ขณะที่รถสองแถวที่นายสำเรียงบุญเรืองอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นคนขับ
ขับมาถึงจุดเกิดเหตุอยู่แผ่นคอนกรีตที่ปิดอุโมง
มันซุดตัวลงนะฮะเป็นจังหวะเดียวกับที่นายบุญหนา
แถวด้วย รถสองแถวเขาก็จังหวะ
ก็เลยคล่อมจอดอยู่ส่วนจักรยานยนต์ของ
นายบุญหนาตกลงไปเลยฮะตกทั้งคนทั้ง
แล้วก็ที่ปากนี้ก็แตกนะฮะเลือดไหลเลยฮะ
ที่เล่าเหตุการณ์นี่ลุงสำเรียงคนขับรถสองแถวประจำทาง
ส่วนพี่บุญหนาเนี่ยเราได้คุยด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ถนนที่แจ้งวัฒนะบริเวณทางเข้าเมืองทองธานีจุดเกิดเหตุนะฮะ
วันนี้ผู้รับเหมาไปซ่อมแซมพื้นผิวจราจรแล้วนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพกลางวันนะฮะอ่า
ก็ไปซ่อมแซมด้วยการนำแผ่นปูนไปวางเอาไว้ปิดตรงจุดเดิม
แล้วก็เอาปูนฉาบเลยป้องกันไม่ให้มันซุดลงไปอีก
แบบนี้ นี่ฉาบแบบนี้เลยนะฮะ
ผู้รับเหมาก็เอากลวยไปวางด้วยนะครับปิดช่องทางไว้ก่อน
เพื่อให้แน่ใจว่าปูนที่ฉาบจะแห้งดีนะครับแล้วเดี๋ยวถึงจะเปิดช่องทางจราจร
เพื่อป้องกันไม่ให้ใครตกลงไปอีก
ไม่รู้เป็นยังไงบ้างป่านนี้ อ่านี่ฮะโอ้โห ค่ะสภาพถนน
เมื่อวานนี้เขาวางแผ่นคอนกรีตไง อืม
วันนี้ก็เลยฉาบปูนเลย ส่วนเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายบริษัท
กอกภัยบูลจำกัดบริษัทผู้รับเหมา ก็ยินดีชดใช้ค่าเสียหาย
กับนายบุญหนาทั้งหมดนะครับอ่าเป็นค่าซ่อมจักรยานยนต์
ตีราคาแล้วประมาณสามถึงสี่พันบาทมีอุปกรณ์
กระเป๋าใส่อาหารที่เขาทำมาหากินอันนี้ก็ประมาณสี่ร้อย
บาทมีอุปกรณ์การวิ่งส่งอาหาร
นะห้าร้อยห้าสิบบาท แล้วให้ค่าทำขวัญ
ค่าขาดรายได้อีกสองหมื่นบาทนะฮะรวมเขาจะชดใช้ให้
นายบุญหนา คนขี่
แกรปไบท์ที่บาดเจ็บเมื่อวานบอกว่าเมื่อวานเนี่ย
วิ่งงานแล้วก็ส่งของให้กับลูกค้าแถวถนนราชพฤกษ์ขากลับขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
ระหว่างทางขี่มาถึงจุดเกิดเหตุตอนนั้นเห็นรถสองแถวคันหนึ่งจอดอยู่ที่เลนสองของถนน
ก็เลยค่อยลดความเร็วขี่ช้าเพราะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นจุดรับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้า
แล้วเขามีการซ่อมถนนพื้นผิวมันไม่เรียบ ค่ะ ระหว่างที่ค่อยขี่อยู่ก็หันไปมองรถสองแถวว่าเอ๊ะเขาจอดทำไม
จอดเสียอะไรนะตอนนั้นคิดว่าเออสงสัยรถเสียกลางถนนพอดี
ก็กะว่ายังจะจอดข้างทางเดี๋ยวจะไปช่วยเข็นรถสองแถวนะ จะช่วยจอดเข็นไปจอดชิดข้างทาง
ไม่ให้รถติดไม่ให้ใครมาชนท้าย มองไปมองมากวาดสายตากลับมาที่ช่องจราจรของตัวเองอีกที
ปรากฏว่า หลุมฮะ ไม่ทันแล้วครับคุณเขมสอน ปึ้งลงไปเลย กำลังมองสองแถวอยู่ โอ้โห
สองแถวสีฟ้าของลุงสำเรียงอะเนี่ยเมื่อสักครู่เนี้ย เอ๊ะจอดทำไมจอดช่องกลางด้วย
กะจะไปช่วยเขา เดี๋ยวจอดรถแล้วลงไปช่วยลุงเขาเข็นหน่อยดีกว่า
ตัวเองตุ้มล่วง หันมามองเลนตัวเองทีปุ้งเลย ลงไปเลย
แต่พี่เขายังบุญหนาสมชื่อนะ ค่ะยังโชคดีนะไม่เป็นอะไรมาก
บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ ตอนนั้นนะฮะ พอตกลงไปแล้วเนี่ย
หลุมเนี่ยมันลึกมาก มองดูเผินเนี่ยพี่บุญหนาบอกว่า
มองดูเผินคิดว่าเมตรกว่าแต่จริงแล้วพอมารู้ตอนหลังเนี่ยสี่เมตร
หลังตกลงไปตอนนั้นช็อกมากตกใจทำอะไรไม่ถูก
คือภาพที่เห็นตรงหน้าเนี่ยมันมืดมากข้างล่างเนี่ยมันมืดไปหมด
แล้วก็ยังกลัวว่ามันจะซุดลงไปอีกไหมหรือว่าไอ้ผิวถนนข้างบน
เศษอะไรข้างบนแผ่นอะไรข้างบนมันจะถล่มลงมาทับหรือเปล่า
ตั้งสติได้ลุกขึ้นยืนแล้วร้องขอความช่วยเหลือ
ให้คนช่วยดึงขึ้นไปจากหลุมอ่าพอขึ้นมาได้เนี่ย
พบว่าตัวเองก็บาดเจ็บที่ใบหน้าใต้คางริมฝีปากก็แตก
มีบาดแผลตามตัวมีรอยถลอกเต็มไปหมด
เหตุการณ์นี้ผ่านมาได้ด้วยความปลอดภัยส่วนหนึ่งเชื่อว่า
เพราะตัวเองสวมหมวกกันน็อกด้วยสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะฮะ
หากไม่สวมหมวกกันน็อกหรือสวมแบบครึ่งใบเนี่ย
เผลอหมวกกันน็อกอาจจะกระเด็นหลุดออกจากศีรษะ
แล้วอาจจะเจ็บมากกว่านี้อืมอ่าเพราะฉะนั้นท่านที่ขี่จักรยานยนต์นะฮะ
ท่านจำไว้เลยนะ หมวกกันน็อกแบบเต็มใบเนี่ยเซฟที่สุดนะฮะ
พื้นผิวถนนแบบนี้นะครับพี่บุญหนาบอกว่าปกติจะคอยระวังอยู่แล้ว
เวลาเจอจะเลี่ยงจะไม่ขี่ไม่ผ่านไม่เหยียบอยู่แล้ว
กลัวจะเกิดอุบัติเหตุ ในอดีตเนี่ยเคยเหยียบพื้นผิวถนนชั่วคราว
แบบที่สร้างที่ซ่อมกันแบบเนี้ย จักรยานยนต์ของเขาเคยยางแตกมาแล้ว
ยางแตกก็ต้องไปเสียเงินซ่อมเองหาคนรับผิดชอบไม่ได้
แต่ครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็ยอมรับว่าตัวเองก็พลาดด้วย
มัวแต่มองรถสองแถวหากไม่มองไม่เหม่อ
แล้วก็มองช่องจราจรของตัวเองเนี่ยก็อาจจะเบรกทันก็ได้ อืม
ก็ตามมาทีหลังผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่ามันมีไอ้นี่แล้วไง
คือเขายังไม่ได้ปิดไง พอนั้นมาก็ลงเลย
มัวแต่มองรถสีฟ้า ทำอะไรไม่ถูกเลย
คือมันมันวืบลงไปอะคือเราขี่มาดีมันวืบลงไปใช่ไหม
มันมันก็ตกตกใจมากเลยมันวืบลงไปอย่างเงี้ย
ตรงนั้นที่ผ่านประจำไม่ไม่ครับคือผมไม่ได้ผ่านประจำหรอก
เพราะไอ้บังเอิญผมต้องไปส่งลูกค้าวันนั้นร้อนมากร้อนมากคือ
ถ้าเจอแผ่นนี้ผมบอกต้องฝากทุกคน อย่าได้ไปมั่นใจ
ถ้าเจอแผ่นอย่างนี้อย่าไม่มั่นใจคือต้องต้องหลบได้หลบ
หลบได้หลบเพราะมันอันตรายจริง ล่าสุดทางบริษัทผู้รับเหมาไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สพปะเกร็ดแล้วนะครับเกี่ยวกับการพร้อมชดใช้ค่าเสียหายให้
เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นอ่า
ส่วนทางสองแถวเนี่ยเขามีแค่ล้อตกลงไปแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ